ปัญญากันหน่อยใครจะทำธุรกิจต้องดูเคสนี้เป็นตัวอย่างเลยนะคะ
รู้จักชานมไข่มุกยี่ห้อเสือพ่นไฟใช่ไหมคะ
แล้วมันมีอีกยี่ห้อหนึ่งที่ชื่อว่าหมีพ่นไฟ
ลักษณะชื่อก็คล้ายกันโลโก้คล้ายกันเหมือนกัน

เขามีการฟ้องร้องกันตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนพฤศจิกายนค่ะบอกว่า
หมีพ่นไฟเนี่ยมาทำเรียนแบบเขา
คือใช้ชื่อคล้ายกันแล้วก็ทำโลโก้คล้ายกัน
ของเสือพ่นไฟเป็นหัวเสือหมีพ่นไฟเป็นหัวหมี

สรุปแล้ววันนี้สารตัดสินให้เสือพ่นไฟชนะคดีนะคะ
ต้องมาดูกันนะการได้แรงบันดาลใจกับการลอกเลียนแบบ
หรือว่าลวงขายมันต่างกันยังไงนะคะ
คดีนี้ยื่นฟ้อง สามสิบ พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
โดยเป็นการฟ้องว่าหมีพ่นไฟเนี่ย
ใช้เครื่องหมายการค้าหรือก็คือโลโก้นั่นแหละนะ
ทำให้เสือพ่นไฟได้รับความเสียหาย
มองแบบนี้ค่ะการที่หมีพ่นไฟเลือกใช้ชื่อนี้เป็นชื่อร้านค้า
แล้วขายสินค้าประเภทเดียวกัน
บริการแบบเดียวกันแถมยังใช้โลโก้
เป็นหัวหมีพ่นไฟอ้าปากเป็นช่องส่งสินค้า
เหมือนกับเสือพ่นไฟเลยแค่เปลี่ยนจากเสือเป็นหมี
ย่อมทำให้ประชาชนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นร้านเดียวกัน
อันนี้เข้าข่ายผิดกฎหมายที่เขาเรียกว่าลวงขายนะคะ
ถือเป็นการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาค่ะ
สารก็เลยตัดสินว่าการกระทำของหมีพ่นไฟเนี่ย

ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับเสือพ่นไฟเท่าไหร่รู้ไหมคะ

บวกดอกเบี้ยตามกฎหมายนับแต่วันฟ้องก็คือปีกว่าแล้ว
แล้วให้ชำระค่าเสียหายเดือนละหนึ่งแสนบาทนับตั้งแต่วันฟ้อง
กว่าจำเลยทั้งสองจะยุติการกระทำละเมิดแบบนี้ค่ะ

คดีนี้เนี่ยน่าจะเป็นค่าเสียหายในคดีเครื่องหมายการค้าที่สูงที่สุดหรือว่าแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทยแล้ว
แถมนอกจากคดีนี้แล้วเนี่ยมีการยื่นฟ้องจำเลยก็คือเจ้าของหมีพ่นไฟเป็นคดีอาญาด้วยนะคะ
แต่สารเลื่อนไต่มูลฟ้องไปเมื่อไปเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
เธอบอกว่าอยากจะขอให้เคสนี้เป็นเคสตัวอย่าง
อยากที่จะบอกให้ทุกคนรู้ว่าการทำธุรกิจเนี่ยการได้รับแรงบันดาลใจจนก่อให้เกิดธุรกิจ
กับการลอกเลียนแบบธุรกิจมันแตกต่างกัน
ใครจะทำธุรกิจไม่ว่ากันแต่ต้องให้เกียรติกัน
ไม่ใช่ลอกโดยจงใจหรือตั้งใจ
แล้วไม่รู้ว่าผู้ค้ามรายย่อยที่ซื้อเฟรนชายไป
อีกแบรนด์ที่แพ้เนี่ยนะจะขายต่อได้ไหม
ก็นั่นน่ะสิคือ หมีพ่นไฟต้องจ่ายค่าเสียหายค่าปรับไปเรื่อย จะทำยังไงต่อ